ภาพยนตร์เรื่องใหม่ค่ะเขาเปิดตัวกันไปแล้ว

ค่ายหนังน้องใหม่นะคะบริษัทนวลาศนิมิตรจำกัดค่ะ
หนังรักที่เขาบอกว่าจะสร้างแรงดึงดูดแห่งความรัก
ผ่านสามนักแสดงนำทั้งบอยปกรณ์เต้ยจรินพรและก็หลุยสก๊อตนั่นเองค่ะ
รวมด้วยทัพนักแสดงสมทบอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ
งานนี้เป๊บนภสิทธิ์ผู้จัดพร้อมบรรดานักแสดงบอกว่า
ทุกคนตั้งใจทำหนังเรื่องนี้มากเลย
เพื่อจะส่งผลงานดีให้คอหนังได้ชมกัน
ซึ่งตอนนี้เขาก็เดินหน้าถ่ายทำกันไปบ้างแล้วค่ะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะได้ชมกันในช่วงกลางปีหน้านี้แหละค่ะ
มันเป็นเรื่องที่สามารถดูได้ตั้งแต่ทุกรุ่นทุกวัยเลย

คิดว่าประมาณเกือบกลางปีหน้านะครับ

ก็ขอฝากไว้ทุกท่านด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราครับเราไปถ่ายทำถึงญี่ปุ่น
แล้วเดี๋ยวเราจะไประนองด้วยครับเร็วนี้นะครับ

แล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเป็นคนที่เชื่อเรื่องพรมลิขิตอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีพูดญี่ปุ่นในบางฉากครับผมก็
ก็ถามเอาจากล่ามว่าต้องพูดว่าอะไรยังไงบ้าง
ฟ้าก็จะเป็นแบบคนซ่าหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็จะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพรมลิขิต

แต่ว่าลึกแล้วเขาก็แบบเหมือนอยากเจอคนที่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ

ความรักของเราในสายตาของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงครับ?

ทั้งจะหัวเราะและปนน้ำตาไปด้วยเลย
รับรองดูแล้วจะอินมากนะครับ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่น่าจับตามองแล้วต้องบอกว่า
เป็นภาพยนตร์ที่มีการรวมเอาดาวบนจอแก้วมาไว้ในจอเงินนะคุณ